ราแซ่บายอาจารย์คฑาชินบัญชร
นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
กับประเด็นโหราแซ่บเรามาต่อกันที่เดือนพฤษภาคมเลยดีกว่า เดือนพฤษภาคม
ในช่วงสุดท้ายของเราต้องมองยังเหลืออีก๒เดือน
พฤษภานี่โดนลงทันหนุมาน
เพราะจะถูกแล้วเขาเรียกว่ากรรมเขาเรียกว่ากรรม
ใดใครก่อคนนั้นก็ต้องรับกรรมเคยมาทำงานสายเจ้านายก็ต้องเอาไปดุ ทำงาน
ผิดก็ต้องโดนอ่าเอ่อ
ขโมยของก็ต้องโดนจับถูกไหมฮะอันนี้ต้องเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง
ใครที่เคยทำอะไรไว้จะต้องโดนลงทัน
ถูกต้องถูกต้องส่วนการงานได้วิตกนางศรีดากังวลอย่างเดียวจริงไม่ได้มีปัญหาเลย
ทุกอย่างดีเยี่ยมรวมไปถึงการลงทุนก็มีผู้ใหญ่ส่งเสริม
แต่ปรากฏว่าตัวเองคิดมากไปเองเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากนะทำใจสบาย การเงิน
การเงินเด่นที่สุดเลยเพราะว่าบอกแล้วบอกว่าจะมีการขยับขยายหรือการเริ่มต้นใหม่
แต่ในเรื่องของความรัก จะต้องโดนลงทัน จากที่เคยผ่านมาไม่เคยดูแลเขาเลยอะไร
คราวนี้เขาทำกลับบ้าง ก็ดีเหมือนกันเราจะได้นึกออก เราได้เราได้รีบเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ถูกต้องแต่สิ่งสำคัญคือต้องไปขอโทษกันนะต้องพูดคุยกัน
ความรักมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จที่ดีหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น

น่ารัก ต่อไปเลยค่ะสำหรับดวงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายน
มิถุนายนได้หนึ่งถ้วยวงล้อแห่งโชคเห็นไหม
ดีไหม เด่นมากวง
มีโชคดี แต่โชคดี
มีการขยับขยายมีการเริ่มต้นเพราะเป็น Wheel of Fortune

มีการเงินที่ดีเกิดขึ้นรวมไปถึงการเสี่ยงโชค
และกำลังคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง หนึ่งถ้วย จะสิ้นเดือนแล้ว
นางศรีดาดำเนินไพรเด่นเรื่องของความรักจะเกิดความรักที่ดี
ใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจบางคนอกหักรักคุดตุ๊ดเหม่อ
ทำใจสบายแล้วเปิดแม่บ้านประจันบานจันทร์ถึงศุกร์
ดูเคล็ดลับความงามแต่งตัวให้สวยแล้วดูสามแม่บ้านนี้
พอสวยแล้วเลิศแล้วออกจากบ้านไปทำงานด้วยความมั่นใจ
ดูสิใครมันจะไม่ขอแอดไลน์ดูสิใครมันจะไม่โทรศัพท์มา
ให้มันรู้กันไปไม่รู้เรื่อง เข้าใจยัง เข้าใจ
ให้ทำแบบนี้เชื่ออาจารย์รับรองปีเดือนนี้เลิศเดือนมิถุนายน
เรื่องการงานอาจารย์ อะไรทำไม
เรื่องการงานเหรอเรื่องการงานเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง
สำเร็จนี่ไงนางศรีดาดำเนินภัยดูท่าเดินก่อนดูท่าเดินทำท่าทำท่าทำท่า
เพราะฉะนั้นเดินทางแล้วมีโชคทำงานบริการการเดินทาง
ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเสื้อผ้าและธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม
อุปโภคบริโภคเด่นที่สุด โอ้โหปลื้มมาก
ดีใจด้วย จบไปแล้วค่ะทั้ง สิบสอง เดือนด้วยกันนะคะ
แต่ตอนนี้ถึงเวลาประเด็นโหราแซ่บ
เรามาดูกันนะคะว่าหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์
ระหว่างเดินทาง พลดท
อาจารย์ น่ารักมาก

เดือนที่เด่นที่สุดนี่ไงจ๊ะนางศรีดาดำเนินภัย

ตอนแรกเรานึกว่าสิงหาเนอะ หนึ่งถ้วย

อันนี้เขาเดินทางแล้วเขาจะเจอความรัก
วิวออฟฟอร์จูนเจอโดยแบบไม่คาดฝัน
และสามารถพัฒนาเป็นเนื้อคู่
อันนี้เจอแบบว่าเก๋เจอแบบยังไม่เคยเจอกันมาก่อน

อีกหนึ่งเดือนเก๋ไก่มากเลย

สอง สอคอพระรามเดินดงเดินทาง เดินทาง
เพราะงั้นอันนี้หมายถึงเรื่องของคนที่มีคู่แล้ว
ไปแล้วมีความสุขสดชื่นไปแล้วมีบุตร
ไปแล้วได้ไปแล้วโดนมีความสุขเจริญรุ่งเรือง

แล้วมีมาสำหรับคนที่เดินทางบ่อยเนี่ย
ต้องมีเครื่องรางของขังหรือว่าคาถาอะไรสัก
ต้องมีเลยไม่มีไม่ได้เลย
สำคัญที่สุดเลยอาจารย์อยากฝากไว้
ฝากไว้ไม่พอฝากให้กับเฟซบุ๊คเลยดีไหม

เพราะว่าเคยเอามามอบให้กับพี่ท็อปแล้ว
ก็คือหะนุมานอุ้มดวง

หานุมานอุ้มดวงต้องมีคาถาด้วยโอมหานุมานะ
แล้วก็ขอพรจากพระพาย
เป็นฮานุมานอุ้มดวงนะ
เนื้ออัลปาก้าของวัดบางกระพร้อม
หลวงปู่คงวัดบางกระพร้อมคงกระพันธ์
แล้วก็ฮานุมานนี่หมายถึงจงรักพักดี
เดินทางปลอดภัยมีเสน่ห์

เข้าไปในไหนอะเฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้าน
ใช่เข้ามาเลยแหมต้องบอกว่าทุกคนค่ะ
ทุกคนรอกันเลยนะว่าอยากจะได้ใช่ไหม
ง่ายมากเลยใช่ไหมคะน้องไอซ์ค่ะ
ได้ค่ะก็เข้าไปดูที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานนะคะ

มีคนถามมาว่าแล้วมีเลิก วันเดือน

ป๊าเอจะมาอัดรายการแม่บ้านประจันบานแล้วนะ

ขอพรจากพ่อแม่
พลานุภาพของพ่อแม่เนี่ย

เราขอพรพ่อแม่แล้วก่อนออกเดินทาง

สัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติ
มะอุนโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา

และก็ที่สำคัญขับรถก็อย่าไร้สติ
ต้องมีสติตลอดเวลานะจ๊ะ
วันนี้ข้อมูลแน่นมากเลยอาจารย์

ขอบคุณ มากๆค่ะ นี่ ขอบคุณ ครับขอบคุณครั บ
วันนี้ค่ะรายการของเรานะคะมีของมาแจก
เป็นเครื่องรางนำโชคจากอาจารย์คาทาค่ะ
มามอบให้ทั้งหมดสองรางวัล
แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะกลับมาเจอกันใหม่นะคะ
เวลาดีแบบนี้เราทั้งสี่คนลาไปแล้วนะจ๊ะ

หรือว่าอะไรคะนางเป็นเหรออาจจะ
ก็จริงนางเอาเสื้อผ้าของนางที่มีอยู่นะเอามาขาย

หรือว่าตุ้มหูของกาวที่หายไปนางลืมลืมไว้ในรถ

ถ้าได้เสื้อกาวไปนางก็ต้องไปปักเลื่อมเพิ่ม